ทีนี้มาตามต่อนะคะคดีน้องฟอสน้องสปายค่ะ
ที่ถูกยิงจนเสียชีวิตที่เขาชีจันทร์ที่สัตหีบจังหวัดชนบุรีนะคะ
คดีนี้อย่างที่เราติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องผู้ต้องหามีหกคนนะคะ
ในส่วนของคนที่ร่วมกันก่อเหตุยิง
แล้วก็มีผู้ต้องหาอีกสี่คนอันนี้เป็นในส่วนของการช่วยเหลือ
เสียอ้วนให้หลบหนีไปที่กัมพูชาเป็นคนไทยสามคนแล้วก็เป็นชาวกัมพูชาคนหนึ่ง
เสียอ้วนถูกจับที่กัมพูชานะคะกำลังเตรียมจะหนีไปเวียดนามอยู่แล้ว
เจ้าหน้าที่กัมพูชาจับตัวเอาไว้ได้ก่อนแต่ว่ายังส่งกลับมาบ้านเราไม่ได้
เพราะว่าสถานะของเสียอ้วนที่อยู่ในกัมพูชาตอนนี้
ก็คือเป็นคนที่หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายเป็นคนที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของกัมพูชา
ทางการกัมพูชาก็ต้องมีการดำเนินคดีก่อนแล้วก็มีการทำเอกสารตามขั้นตอนของกฎหมายของทางการกัมพูชาค่ะ
ตอนแรกเราคาดว่าจะได้ตัวเสียอ้วนกลับมาเมืองไทยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
แต่เจ้าหน้าที่บอกไม่ทันติดเรื่องของเอกสารแล้วก็มาติดเสาร์อาทิตย์อีก
ใช่ก็คาดว่าวันอังคารวันอังคารน่าจะส่งมอบผู้ต้องหาให้กันได้
ใช่ค่ะแล้วก็คาดว่าพอมาแล้วก็ต้องนำตัวไปทำแผนที่จุดเกิดเหตุ
ก็คือที่เขาชีจันทร์นักข่าวของเราก็ได้ไปคุยกับครอบครัวของน้องฟอสและน้องสปายนะคะ
ทั้งสองครอบครัวบอกว่าจะมา จะมาที่เขาชีจันทร์เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเลยค่ะมารอก่อนเลย
มารอก่อนเดี๋ยววันอังคารถ้าเกิดนำตัวเสียอ้วนมาทำแผนเนี่ยอยากจะเห็นหน้าเสียอ้วน
อยากจะถามเสียอ้วนว่าทำไมถึงก่อเหตุนี้นะคะ
ที่บ้านนาตานอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาลสินค่ะ
คุณแม่ของน้องสปายคุณแม่วันเพ็ญนาเมืองรักก็บอกกับนักข่าวของเรานะคะว่า
เดี๋ยวจะไปที่เขาชีจันทร์อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีพรุ่งนี้เลยค่ะ
ถ้าหากว่าทางการกัมพูชาส่งตัวเสียอ้วนมาถึงก็จะไปรอดูการแถลงข่าว
อยากจะเห็นหน้าอยากจะได้ยินจากปากเสียอ้วนว่าฆ่าน้องสปายทำไม
แม่ยังยืนยันนะคะว่ายังโกรธยังแค้นเสียอ้วนอยู่นะคะ
อโหสิกรรมให้จะได้ไม่ต้องมาเป็นเจ้ากรรมในเวรต่อกันในชาติหน้าค่ะ
ส่วนคำถามที่แม่อยากจะถามอยากจะพูดกับเสียอ้วนเนี่ย
แม่น้องสปายบอกว่าในใจมีคำถามเดียวเลย
ก็คือเพราะอะไรเสียอ้วนถึงฆ่าน้องสปาย
จากเสียอ้วนแล้วแม่ของน้องสปายอยากจะให้การเสียชีวิตของน้องสปายเป็นบทเรียน
ให้กับคนที่ผิดหวังจากความรักนะคะว่าไม่ควรจะไปทำร้ายใคร
เพราะว่าครอบครัวผู้สูญเสียเหมือนตกนรกทั้งเป็น
สภาพจิตใจของคุณแม่ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้ค่ะ
คนที่หนักที่สุดก็คือพี่ชายของน้องสปาย
ตอนนี้ถูกส่งตัวไปอยู่ในความดูแลของจิตแพทย์นะคะ
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะคะเพราะว่าหลังจากน้องสาวเสียชีวิตเนี่ย
พี่ชายเครียดมากกลายเป็นคนหวาดระแวง
กลัวว่าจะมีใครมาทำร้ายคนในครอบครัวอีกหรือเปล่าเนี่ยค่ะ สมมติว่าจะทำแผนพรุ่งนี้ อ่าเขาโทรท่านโทรมาบอกแม่ก็จะไป แม่อยากไปดูแม่อยากไปถามเขา
ว่าทำกับน้องนี้ทำไม ฆ่าน้องทำไม แม่อยากถามเขา
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคุยกับน้องนะ
ตามที่น้องเล่าให้แม่ฟังคือพูดง่าย
เขาเป็นคนทำน้องก่อน เขาเป็นคนที่ทำรุนแรงกับน้องก่อน
เข้าแล้วเข้าโรงพยาบาลแล้วได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ช็อกมากเลยช็อกมากกว่าเพื่อนเลย
ตอนนี้ก็ยังไม่หายใช่ไหมคุณแม่
เมื่อกี้แม่ช่วงประมาณบ่ายเสร็จแม่โทรไปถามเจ้าหน้าที่อยู่
บอกว่าอาการดีขึ้นแล้วกินได้นอนหลับ
คือเขาเป็นยังไงฮะสติสติสตังค์หลุดเนี่ยเหรอ
หลุดไปเลย จำได้แต่ ถ้าสมมุติว่าเนี่ยนักข่าวมาอย่างนี้นะ
เข้าบ้านไม่ได้นะ เข้าบ้านไม่ได้เลย
เขาจะบอกว่าคนนั้นเป็นคนที่ฆ่าน้องเขา
คนนั้นเป็นคนที่ฆ่าน้องเขาเวลามาสัมภาษณ์แม่อย่างเงี้ย
แม่ร้องไห้ใช่ไหมก็เหมือนกับว่าจะมาฆ่าแม่ด้วย
เขาคิดว่าเขาคิดว่าน่ะ เขาคิดว่ามึงฆ่าน้องกูแล้วมึงจะมาฆ่าครอบครัวกูต่อเหรอ
เขาคิดอย่างนั้นเลยเขาพูดว่าแม่ฆ่าคนมันฆ่าง่ายถึงขนาดนั้นเลยเหรอ

ทีนี้ทางครอบครัวของน้องฟอสนะคะ
ทั้งคุณป้าและคุณแม่ของน้องฟอสก็ยืนยันนะคะ
ว่าถ้าตำรวจบอกว่าจะทำแผนเสียอ้วนเมื่อไหร่เนี่ย
พร้อมจะไปที่เขาชีจันทร์ทันที
ทั้งคุณป้าคุณแม่ของน้องฟอสทุกคนคือแคลงใจมากอะค่ะ
ว่าทำไมเสียอ้วนถึงเข้าใจผิดว่าฟอสกับสปายเป็นแฟนกัน
แม่ถามเจ้าหน้าที่เนี่ย แม่ดูข่าว
ขอถามหน่อยว่าจะจับมาเมื่อไหร่
แม่ถามเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ท่านก็บอกว่า
เดี๋ยวนะแม่ถ้าได้ตัวเขามายังไง
แล้วพวกผมจะประสานงานไป

แต่ทางตำรวจไม่รู้ว่าจะติดต่อมาบอกเราไหม

คือถ้าแม่น้องสปายไปเราไปด้วย
เขาจะไปไม่ไปแต่เราจะไป

อะไรกับเราอโหสิกรรมอะไรอย่างนี้เราอโหสิไหมหรือว่าอะไรกับเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย
โหสีนะ แม่อโหสีให้
ถ้าชาติหน้าชั้นใดก็จะให้ทำกับน้องแบบนี้
ทั้งน้องทั้งเขาถ้าเป็นกรรมเป็นเวรอะไรก็ขอให้หมดในชาตินี้
อย่าได้จองเวรจองกรรมกันอย่าได้เป็นเหมือนชาตินี้

เด็กแค่อายุยี่สิบปีเขาไม่มีอะไรต่อสู้คุณเลย

เหตุผลอะไรทำให้คุณไปฆ่าน้องได้

แล้วอย่าไปทำกับใครอีก

ผลกรรมที่คุณได้ทำไว้

ดำเนินการคุณให้ถึงที่สุด
แล้วเราจะมีความสุขมาก

นี่ค่ะก็คือทั้งสองครอบครัวนะคะทั้งครอบครัวของน้องฟอสน้องสปาย
คืออยากจะถามเสียอ้วนแหละว่าทำไมทำไมถึงฆ่าน้องทั้งสองคน

ครอบครัวของน้องฟอสน้องสปายอยู่ที่กรสินนะฮะพรุ่งนี้ก็จะไปเลย ใช่ค่ะ
รอที่ชนบุรีเลยบอกว่ายังไม่ได้รับการติดต่ออะไรจากตำรวจหรอก
แต่เดี๋ยวไปรอไว้ก่อนถ้าได้ตัวเสียอ้วนมาส่งมาถึงเมื่อไหร่เนี่ย

ถึงความคืบหน้าในการควบคุมตัวเสียอ้วนนะคะ
ดังนั้นเรื่องของการดำเนินคดีกับเสียอ้วนนะคะ
รวมถึงพวกที่ก่อเหตุฆ่าน้องฟอสน้องสปายเนี่ย
ทั้งสองครอบครัวบอกว่าอยากจะให้รับโทษประหารชีวิตค่ะ
เพราะว่าเสียอ้วนก่อเหตุแบบเลือดเย็นมาก
หลังก่อเหตุก็เตรียมการหลบหนีเป็นอย่างดี
โดยเฉพาะเรื่องของการจ้างหวานให้คนพาหลบหนีอะไรต่างเนี่ยนะคะ

ลงโทษของเสียอ้วนจะหนักขนาดไหน
ก็ไม่สามารถไปกดดันการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้นะคะ
แต่ทางครอบครัวก็ถือว่าพอใจในระดับหนึ่ง
ที่น้องฟอสน้องสปายจะไม่ตายฟรี
เพราะว่าควบคุมตัวผู้ต้องหาได้ครบถ้วนทั้งหมดหกคนแล้วนะคะ
คือก็ไม่ผิดนะฮะถ้าทางทั้งสองครอบครัวจะรู้สึกแบบนี้
อยากให้เสียอ้วนได้รับโทษแบบถึงขั้นประหารชีวิตเนี่ย

แล้วถ้าเสียอ้วนจะติดคุกกี่เดือนกี่ปีก็ไม่รู้อะ
วันหนึ่งอนาคตข้างหน้าถ้าพ้นโทษออกมาจากคุกเนี่ย

เนี่ยตรงนี้คือสิ่งที่ครอบครัวที่เวลาเขาเจอ
พวกการก่อเหตุแบบอุกอาจแบบขนาดนี้
เขาถึงเรียกร้องว่าต้องประหารชีวิต
ต้องเอาให้ถึงที่สุดสำหรับคนที่ก่อเหตุรุนแรงขนาดนี้
เพราะว่าทางครอบครัวของน้องฟอสน้องสปายก็บอกว่า
พฤติการของเสียอ้วนมันคือไตรตรองไว้ก่อน

ถ้าเข้าข่ายไตรตรองไว้ก่อนโทษหนัก
ก็คือถึงขั้นประหารชีวิตจริงหนักที่สุด